ก็เหมือนกับที่อุดรธานีผู้ชายคนนี้ก็ต้องรอสาเหตุนะครับ
เรื่องการตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะนะไปฉีดวัคซีนมาอืม
วัคซีนโควิดสิบเก้าฉีดแล้วกลับมาที่บ้านไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เสียชีวิตครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่หก
บ้านนายาศตะบนสามพร้าวที่อุดรธานีนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อนายประสานเครือเนธอายุสี่สิบสามปีอยู่กับแม่สองคนนะฮะ
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างรั้วบ้านเลยนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือมีกองเลือดด้วยมีกองอาเจียนด้วยอยู่ที่พื้นนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่บ่อขยะเอกชน
เมื่อวานนี้ไปทำงานตามปกติแล้วตอนบ่ายนายจ้างพาไปฉีดวัคซีน
วัคซีนโควิดฉีดซีโนแวคเข็มแรก
พอฉีดเสร็จปุ๊บก็กลับมาบ้านนายจ้างบอกวันนี้ให้หยุดวันหนึ่งนะ
ฉีดเมื่อวานตอนบ่ายเช้าตื่นมาลูกชายบอกปวดแขนที่ฉีดวัคซีนมาก
ลูกก็เดินไปเดินมารอบบ้านจากนั้นลูกเดินไปที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
เป็นร้านประจำไปซื้อเหล้าขาวดื่มมา
หนึ่งแก้วหนึ่งนะแล้วก็กลับมาที่บ้านนอนอยู่สองชั่วโมง
เสร็จแล้วตื่นขึ้นมาไอหนักมากแล้วอาเจียนออกมาเป็นเลือดฟุบลงไปกับพื้น
แล้วก็คือตอนนั้นแม่บอกตกใจรีบไปวิ่งตามญาติ
พอญาติมาดูเนี่ยมาถึงพบว่าอ้าวเสียชีวิตไปแล้ว
คือน้องชายบอกพี่ชายเนี่ยอยู่กับแม่สองคนยืนยันว่าพี่ชายเนี่ยแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวนะฮะแต่เวลาเหนื่อยเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้า
ลักษณะดื่มเหล้าหลังเลิกงานดื่มเหล้าแก้เหนื่อย
ซึ่งทางครอบครัวบอกว่ายังสงสัยว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย

เพราะว่าฉีดวัคซีนโควิดไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เสียชีวิตแล้วเนี่ย

พอดีแกไปฉีดมาแล้วก็แกก็

เพราะว่าก่อนแกยังไม่ไปฉีดแกไม่เป็นอะไรครับ
พอดีแกไปฉีดมาแล้วก็แกก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
คือประมาณว่ากินเหล้าหลังเลิกงานก็กินปกติ
แต่พอทำไมเที่ยวนี้ไปฉีดวัคซีนมา
ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงเสียชีวิตได้

ตอนนี้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดนะฮะ